หลังจากที่พระเอกรุ่นใหญ่พี่ตุ้ยธีรพัฒน์นะคะได้ออกมาประกาศอย่าขาดกับอดีตภรรยาคุณแอนนานาตาชาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ล่าสุดค่ะเพจเจ๊มอยร้อยแปดได้มีการเปิดเผยภาพล่าสุดของพี่ตุ้ยนะคะ
คือเป็นภาพที่พี่ตุ้ยเนี่ยไว้หนวดไว้เคราขึ้นเต็มไปหมด
และอยู่ระหว่างการปฏิบัติธรรมที่วัดป่านรือชาจังหวัดสระบุรี
ติดหมายเลขสี่สิบสองที่หน้าอกนะคะคุณผู้ชมเนี่ยหนวดเขาเต็มไปหมดเลย
เขาบอกว่าที่นี่ต้องนั่งสมาธิกับครูใหญ่ในป่าช้าตามลำพังด้วย
บันเทิงไทยรัฐก็โทรศัพท์ไปสอบถามผู้จัดการส่วนตัวนะคะ
ผู้จัดการยืนยันค่ะว่าการที่พี่ตุ้ยไปปฏิบัติธรรมไม่ใช่เรื่องแปลก
ไม่ได้เป็นการปลงตกอะไรเพราะพี่ตุ้ยก็ทำแบบนี้มานานแล้ว
ตอนนี้กลับมาทำงานปกติแล้วนะคะส่วนหนวดคราวที่เห็นพี่ตุ้ยก็ไว้ตามปกติอยู่แล้วนะคะ
คือจริงเราก็เห็นพี่ตุ้ยเนี่ยเขามีหนวดมีเคราวมาเป็นคนไว้หนวดไว้คราวตลอด
แต่พอมาเปลี่ยนลุคอาจจะเป็นด้วยสไตล์การแต่งตัวที่ดูสมรรถะดูปล่อยวางแบบนี้
ก็เลยทำให้ลุคของพี่ตุ้ยที่บอกว่าหล่อเนี๊ยบดูสุขุมนุ่มลึกเนี่ยเปลี่ยนไป
แต่จริงผู้จัดการเขายืนยันว่าพี่ตุ้ยทำมานานแล้วนะ
ถูกต้องแล้วไว้หนวดไว้คราวไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร
แต่ตอนนี้ก็กลับมาทำงานตามปกติแล้วไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องคิดว่าอุ๊ยจะบวชหรือเปล่าปลงอะไร